แต่ไม่เบื่อแน่ สันข่าวเช้ามาแล้วครับผม
แม่ฝึกนิ้วจนเพลินเลยครับผม

เจ้าสุนัขพันธ์นี้นะครับถือได้ว่า
เขามีการเรียนรู้นะครับที่น่ารักมากนะครับ

บีเกิ้ลเป็นสุนัขที่มีประสาทด้านการดมกลิ่นเป็นเลิศครับ
ด้วยประสาทด้านการดมกลิ่นนี่แหละ
เจ้านี้ชอบหากินชอบยุ่งไปทุกเรื่องนะครับ
ข้างล่างไม่ยอมเดินนะครับขอกระโดดสูงแบบนี้

ไม่กลัวตกลงมาเลยนะครับเจ้าตัวเล็ก
นี่คือหุ่นกระดาษหกขาหุ่นกลไกเดินได้จากญี่ปุ่น
ชิ้นส่วนมีแค่กระดาษคลิปหนีบกระดาษ
เสียบลูกชิ้นและหนังยางเท่านั้น

ไม่ใช้แบตเตอรี่แต่ใช้แรงลม
แปลกและใช้ได้และเดินได้แบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
มาดูที่นักดนตรีบ้านทุ่งรุ่นรายคามกันบ้าง จะร้องเองดนตรีเอง
พี่เขาชำนาญดูสิครับขาขวาเป็นตัวกำกับเสียงกลอง
อุปกรณ์หาได้ตามพื้นๆมีเกราะมีเศษสังกะสีขวดน้ำ
เท่านี้ก็ร้องบันเลงได้เลย
เฝ้าบ้านมาทั้งคืนเหนื่อยทั้งหอนทั้งเห่า
เจ้านายไม่อยู่ก็ขอความเป็นส่วนตัวบ้าง เวลานี้ห้ามรบกวน
น้องหมาอย่างผมขอนอนเปรย์ก่อนนะครับ
ยวนยาเล

ไม่รู้จะเฮไปหาใคร
โอ้ยสุขจริงๆขอบอก
แหมเผินไปแล้วนะครับพี่
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ